โดยสถานที่ที่ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกก็ครอบคลุมทั่วโลก
หนึ่งในนั้นก็คือสมโบไพรกุกโบราณสถานในกัมพูชาเพื่อนบ้านของไทยนะครับ
และตัดสินใจตัดงบประมาณอุดหนุนองค์การสหประชาชาติเพื่อเป็นการประท้วง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่นี่คือสมโบรภัยกุกโบราณสถานในจังหวัดกำปงธม
ห่างจากกรุงพนมเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาประมาณ สองร้อย กิโลเมตร
ถูกสร้างมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ หกถึง
ซึ่งเพิ่งได้รับการประกาศจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม
ข่าวดีที่ชาวกัมพูชาได้รับล่าสุดทำให้เมื่อวานนี้มีพระสงฆ์ในกรุงพนมเปญ
รวมแสดงความยินดีผ่านการสวดมนต์เช่นเดียวกับชาวบ้านที่รับรู้ว่า
การประกาศให้เป็นมรดกโลกจะส่งผลดีต่อสมโบรภัยกุก
รวมทั้งชาวกัมพูชาที่จะมีรายได้มากขึ้นจากการท่องเที่ยว
จากโบราณสถานของกัมพูชาแล้วในเอเชียก็มีสถานที่หลายแห่ง
ที่ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกแห่งใหม่เช่นกัน
เช่นเกาะกูลังยูซึ่งเป็นเกาะที่ต้องนั่งเรือจากเมืองเสียเหมือนมณฑลฝูเจี้ยนเพียง หก นาที
ก็จะพบกับอาคารบ้านเรือนศิลปะผสมผสานระหว่างตะวันตกและตะวันออก
ยูเนสโกยังประกาศให้เกาะโอกิโนชิมะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นเป็นมรดกโลกด้วย
โดยความพิเศษที่เกาะเล็กแห่งนี้มีข้อกำหนดให้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นที่ขึ้นไปเหยียบบนเกาะได้
โดยห้ามนำสิ่งของใดกลับขึ้นฝั่งไม่เว้นแม้กระทั่งเศษของต้นย่า
สำหรับในปีนี้ที่ประชุมของยูเนสโกประกาศให้สถานที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วโลก
ทั้งถ้ำโบราณในเยอรมนี ทะเลสาบในอังกฤษ ไปจนถึงเมืองโบราณในอิหร่าน เป็นมรดกโลกเพิ่มเติม
นอกจากนี้ยูเนสโกยังลงมติเลือกฮิบรอน ศาสนสถานสำคัญ
รวมทั้งย่านเมืองเก่าอัลคาลิลในเขตเวสต์แบงค์
ซึ่งปัจจุบันอิสราเอลยึดครองอยู่เป็นมรดกโลก
รวมทั้งจัดให้ที่นี่เป็นมรดกโลกที่อยู่ในภาวะอันตรายด้วย
ผู้เชี่ยวชาญที่เข้าร่วมประชุมกับยูเนสโกอย่างอัลเฟโดคอนติ
ให้เหตุผลว่าที่นี่กำลังเผชิญกับภัยคุกคาม
ที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องยาวนาน
รวมทั้งยังคุกคามอย่างเป็นระบบ
เขาให้เหตุผลว่าสิ่งที่ชัดเจนคือภัยคุกคามที่ยาวนานและเป็นระบบ
ผลกระทบสำคัญคือชีวิตของคนทั่วไป
ที่มีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด
นอกจากนี้ยังมีการเข้าไปรบกวนทรัพย์สินทางวัฒนธรรม
มันคือสิ่งที่คุกคามชีวิตของคนในเมือง
รวมทั้งการอนุรักษ์ด้วย
การตัดสินใจนี้ทำให้รัฐบาลอิสราเอลไม่พอใจเป็นอย่างมาก
โดยนายเบนจามินเนธัญญาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลบอกว่า
การตัดสินใจของยูเนสโก้เท่ากับเป็นการประกาศว่า
ฮิบรอนเป็นของปาเลสไตน์ไม่ใช่ของยิว
พร้อมกับประกาศตัดลดงบประมาณที่เคยให้กับองค์การสหประชาชาติทันที
เขาบอกว่ายูเนสโก้ตัดสินใจผิดที่ให้ที่นั่นเป็นมรดกโลกของปาเลสไตน์
เพื่อแก้ปัญหานี้รัฐบาลอิสราเอลตัดสินใจตัดลดงบประมาณ หนึ่ง ล้านดอลลาร์
มอบให้กับองค์การสหประชาชาติในฐานะสมาชิกยูเอ็น
เพื่อนำเงินส่วนนั้นไปสร้างพิพิธภัณฑ์
ปัจจุบันยูเนสโก้ขึ้นทะเบียนสถานที่เกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่งเป็นมรดกโลก
โดยกว่า แปดร้อย แห่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
ส่วนอีก สองร้อย แห่งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ
ซึ่งประเทศไทยมีสถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทั้งสิ้น ห้า แห่ง
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน